ว่าตอนนี้เรามาดูเรื่องเด็ดส่องโลกโซเชียลกันหน่อย
โลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มีอะไรให้เราได้หัวเราะได้ยิ้มแย้มกันมากมายคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวของหนูน้อยคนนึงเขาโชว์สเต็ปเรียกได้ว่าสเต็ปเทพอะ
ผู้ใหญ่ยังต้องอายเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูกัน
หนูเก่งมากมีผ้าสามสีด้วยลูก
เอาให้เข้ากับเทศกาลที่จะใกล้มาถึงแล้ว

นี่ไงลีลาการตีฉาบของหนูน้อยเห็นไหมดูดูเขาดีดเท้า
จังหวะเขานะเขาก็มีการแบบว่าให้จังหวะตัวเองด้วยการแบบตบเท้าไป
แล้วก็แบบตีฉับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บกล้องแก้ว

จริงพูดได้เต็มปากเลยว่าเล็กพริกขี้หนูจริงนะคะ
ไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้ถึงห้าขวบหรือยังนะ

นั่นสิคุณตอนห้าขวบพวกเราคุณชนะทำอะไรอยู่ตอนนั้น

ขี้มูกแล้วก็เอามาอมเล่น
เก่งมากไม่น่าโตขึ้นมาเป็นแบบนี้คุณชนะ
ไม่น่าโตเลยดีกว่าคุณ

มีความสามารถกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็มีทักษะด้วย
ที่สำคัญเนี่ยคือได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
พอคนที่เขาได้ดูคลิปนี้ที่แชร์ในเฟซบุ๊ก
น่ารักและเก่งด้วยนะจิ๋วแต่แจ๋วจังเลยหนูลูก
พรสวรรค์ล้วนนะแต่ว่าคนมีแซวก็มีคุณ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยแท้
กิริยาท่าทางไม่ใช่เด็กเล็กเลยนะ คุณ
เหมือนที่ฉันมองเลยอะท่าทางลีลาการตีของเขานี่นะ
ไม่ธรรมดานะคะดูไม่ใช่เด็กนะเดี๋ยวแบบ
ใครตีฉาบแต่กี้ไม่ตรงจังหวะด้วยเนี่ย

น้องเขาตีตรงจังหวะนะคุณปล่อยซาวไม่ตรงจังหวะเลยค่ะ
คุณไปแซวเขาเดี๋ยวเขางอนไม่กดซาวให้เราอีก
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมอบเพลงนี้ให้กับหนูน้อยคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปาน้ำเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู
อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้าย ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม

ลอยหน้าลอยตาแล้วแบบหน้าหน้านิ่ง จึงจ้าจึงจ้า

คุณชนะเดี๋ยวยืมไปไว้งานวัดหน่อย
ดิฉันนึกถึงลิงที่มันแบบตีฉาบไง
ถูกคุณทำได้เดี๋ยวยืมไปไว้ตั้งโชว์ที่วัด

เออเดี๋ยวมีลูกบอลให้สามอันเนอะ